เราเราอยากจะให้มันจบยังไงครับสำหรับคุณพ่อของน้อง
คือตอนนี้ค่ะผิงจบฝ่ายเดียวไม่ได้ ครับ
คือผิงอยากจะให้เขามาคุย

ถ้าเขามีเจตนาที่สำนึกผิดในสิ่งที่ลูกเขาทำ

ยังยืนยันว่ายังเป็นสองหมื่นห้าไหมครับ
เพื่อความแฟร์ของเด็กทุกทุกคนที่เขาจ่ายสองหมื่นห้า

เราก็คิดซะว่าเรามาร่วมกันทำบุญ
เอาเงินตรงนี้ไปเอาเงินก้อนนี้ไปทำบุญด้วยกัน
ทนายเกิดผลครับคิดว่าทางออกเรื่องนี้ เป็นยังไงดีครับ
มันคงไม่ได้อยู่ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะนะ
ในเมื่อผู้ปกครองทราบปัญหาแล้วทางออกที่ดีที่สุดมันก็ต้องเป็นการป้องกัน
เป็นการป้องกันเด็กและอบรมเด็กอะครับ
อันนี้หมายถึงถ้าถ้าเป็นน้องน้องคนที่หกที่คุณพ่อเขาอยาก
นะครับทุกคนนั่นแหละที่เกิดขึ้น
แม้กระทั่งผู้ปกครองเองของน้องหกนะครับ
ถ้าทราบเรื่องนี้แล้วยังปักใจหรือไม่เชื่อเนี่ย
เรามาคุยกันดูพยาฐานไหม ว่าน้องหกเขาไม่ยอมรับ
แต่ถ้าเขาเห็นหลักฐานเขาอาจจะเขาอาจจะเข้าใจได้
หรือ มาคุยกันเรื่องแนวทางที่จะป้องกันปัญหา มากกว่าตัวเงิน
ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางออกมากกว่าเรื่องนี้
สมมุติถ้าเกิดว่าผู้ปกครองของน้องหกเขาไม่คุยจริง
เขาก็ไม่อยากเจรจาเขามองว่าไม่เป็นธรรม
แล้วถ้าเกิดทางเจ้าของร้านเขาไปแจ้งความอย่างนี้ได้ไหมครับ
ถ้าแจ้งความคนเดียวเลยเด็กคนที่หกอย่างนี้ครับ
เนื่องจากว่ามันเป็นการกระทำความผิดร่วมกัน
ถ้ามีการแจ้งความกันและเป็นคดีอาญาที่มันยอมความไม่ได้
เพราะถ้าเรื่องมันถึงโรงพักแล้วมันก็ต้องส่งฟ้องทั้งหมด
แล้วที่เขาเขาจ่ายค่าเสียหายกันไปแล้วคนละสองหมื่นห้าครับถ้าเกิดถ้าเกิดว่า
ต้องไปฟ้องคนเดียวแล้วมันต้องกลายเป็นว่าต้องไปฟ้องทั้งหมดอย่างนี้ครับ
ถ้าดำเนินคดีกันไปมันก็ต้องว่ากันตามกฎหมาย
ส่วนที่เอาเงินเขามาก็ต้องเอาคืนเข้าไป ครับ

วันนี้มีโอกาสได้มานั่งคุยแล้ว
ก็ขอขอความกรุณา ขอความเห็นใจจากทุกคนด้วย
ว่าให้ฟังเหตุผลของทั้งสองฝ่าย
แล้วเอาไปพิจารณาว่ายังไง
คือวันนี้เราเรายอมรับค่ะ
เรายอมรับการวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนทุกคนเลย
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดยังไงก็ได้
แต่ก่อนที่จะคอมเมนต์ออกไปในสาธารณะ
คือช่วยช่วย ช่วยวิเคราะห์แล้วก็แล้วก็ให้เกียรติ
ให้เกียรติทางโรงเรียนให้เกียรติตัวเจ้าของร้านค้า
อะไรที่มันไม่ใช่ความจริงอะไรที่มันเกินเลย
ก็ก็ขอความกรุณาค่ะ
สำหรับคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจมาเยอะมาก

จริงขอบคุณทุกคนที่เห็นถึงความจริงใจค่ะ
แต่ทุกคนที่ตำหนิก็ก็รับฟังเหมือนกันค่ะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป